มาต่อกันที่ละครเวทีกันบ้างดีกว่า

วันนี้เรามีมาฝากนะคะสำหรับละครเวทีเรื่องเวนิสวานิชค่ะ
โดยสิทธิ์เก่าและสิทธิปัจจุบันคณะอักษรศาสตร์จุฬา
จัดแสดงละครเวทีเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งเป็นบทละครของวิลเลี่ยมเช็คสเปียร์
ได้รับการยอมรับให้เป็นวรรณกรรมโรแมนติกในบรรดาผลงานของเช็คสเปียร์ทั้งหมด
เนื่องจากมีฉากรักที่โดดเด่นมาก
อีกทั้งยังได้แปลเป็นภาษาไทยครั้งแรก
โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระราชนิพลแปลเป็นกรอนบทละครมาแล้วอีกด้วยค่ะ
ก็ทางคณะอักษรศาสตร์นะครับกำลังจะมีละครของภาควิชานะครับ
เจ้าอยู่หัวพระมงกุฎเกล้าครับรัชกาลที่ หก พอมาเป็นบทพระราชนิพนธ์แปลในรัช
ที่หกอะค่ะก็มีการใช้ภาษาที่รุ่มรวยแล้วก็สละสลวยสวยงาม
คือมันจะเป็นกึ่งพูดกึ่งกรอนในในเรื่องนะคะจริงตัวละครทุกตัวจะเป็นผู้ชายค่ะ
ก็คือผู้หญิงทุกคนจะเล่นเป็นผู้ชายไม่ต้องห่วงว่าโหจะไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องก็จะดำเนินไปง่ายพล็อตก็สนุกค่ะ
นี่ก็เป็นการการันตีนะคะ
ละครเวทีเรื่องเวนิสวานิสจะเปิดม่านการแสดงนะคะตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์
คือจริงเปิดมั่นการแสดงไปแล้วสองวันนั่นเองนะคะ
ที่โรงละครสดใสอาคารจักรีมหาสิรินทรจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนั่นเอง
สำหรับใครที่สนใจก็ยังสามารถเดินทางไปร่วมรับชมสัมผัสความสนุกสนานนี้ได้นะคะ
จนถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้กันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะก็อยากจะไปติดตามชมอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะแตกต่างจากตัวหนังสือที่เคยอ่านตอนสมัยมัธยมหรือเปล่า